พระเอกใหม่วิกหมอชิดนะคะน้องบิ๊กนทชัยค่ะ

บ้านเขาอยู่แถวท่าพระนะคุณผู้ชมตามที่เห็นในภาพ

คือจะบอกว่าคือเป็นบ้านที่ญาติญาติติดกันนะคะ

ป้นสิบครั้งไม่เท่ากับไฟไหม้บ้านครั้งหนึ่งเนี่ยมันเรื่องจริงค่ะ
สิ้นเนื้อประดาตัวเลยคือไม่มีที่นอนเลยคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้คือผู้จัดการเนี่ยวุ่นวายหาที่นอนให้แล้วก็
โชคดีอย่างเดียวพ่อแม่ไม่เป็นอะไรญาติไม่เป็นอะไรนะคุณผู้ชม
แต่ความเสียหายนี่ก็หมดเลยคือหมดหมดทุกอย่างอะนะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ตอนที่บันเทิงไทยรัฐนะคะโทรไปสัมภาษณ์คือน้องบิ๊กก็พูดไม่รู้เรื่องนะคะ
ต้องคุยกับพี่สาวแทน คืออยู่ในอาการช็อกอยู่
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนาะ อืมนะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะ
ส่วนเรื่องรายละเอียดต่างนะคะใครอยากจะช่วยเหลือยังไง
เดี๋ยวก็เดี๋ยวรออีกสักพักนึงนะคะให้บิ๊กตั้งหลักก่อน
เพราะว่าละครก็ต้องถ่ายนะคะแล้วก็หลายอย่างต้องจัดการ
แล้วก็ตอนนี้ก็คือพ่อแม่ซึ่งอายุมากเนี่ยก็ขวัญภาวะไปเลยนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้น้องบิ๊กท่านนี้ด้วยละกันนะคะ